เรื่องนี้นี่น่าสงสารคุณยายนะหลายคนบอกว่าพยายามหาทางช่วยเหลืออยู่
คุณยายเนี่ยอายุเยอะแล้วอะแปดสิบเก้าสิบแล้วนะคะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าถูกเรียกเงินคืนย้อนหลังเงินนี้เนี่ยคุณผู้ชม
มันเป็นทั้งพวกเบี้ยบำนานพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุ
และที่โดนเรียกคืนนะคุณ แปดหมื่น กว่าบาท
ประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะ ใช่ค่ะแล้วยายบอกว่าทำยังไง
ยายก็ยากจนลูกยายก็เสียชีวิตไปแล้วไม่มีตังค์จะไปใช้คืนนะคะ
แต่ว่าทางอบตบอกว่าเงินนี้ยายมันเป็นเงินที่หลวงจ่ายซ้ำซ้อน
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาตรวจสอบบอกว่าเป็นการจ่ายซ้ำซ้อนจริง
ก็ต้องเรียกคืนจริงแต่ทีนี้ยายบอกโอ้โหทำไมเพิ่งมาบอก
แล้วเงินสะสมยอดหนี้มันตั้งเยอะขนาดนั้นฉันจะหาเงินที่ไหนมาคืน
ใช่เพราะว่าเขาโดนเรียกย้อนหลังไปเป็นสิบปีเลยคุณผู้ชม
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปเจอกับคุณยายบวนโลสุวรรณอายุแปดสิบเก้าปีนะคะ
คุณยายเนี่ยโชว์รูปลูกชายให้ดู ลูกชายก็คือจ่าสิบเอกจักราวุธโลสุวรรณ
ก็เป็นทหารสังกัดมธบยี่สิบเอ็ดนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งลูกชายของคุณยายเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุคลังแสงระเบิดตั้งแต่ปีสี่สี่ ครับ
ทีนี้ คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยค่ะที่บอกว่ามันเป็นข่าวเป็นคราวเนี่ย
เพราะว่าคุณยายเองคุณยายเองก็บอกว่าเอ๊ะกรณีนี้จะทำยังไงดี
พอลูกชายของคุณยายเสียชีวิตจากเหตุคลังแสงระเบิดเมื่อปีสี่สี่แล้วใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นเองคุณยายก็ได้รับเงินบำนานเดือนละ ห้าพัน บาท นะครับถูกต้องค่ะ
ต่อมาประมาณเดือนพฤษภาคมปีหกสองทางรัฐได้เพิ่มเงินวงเงินบำนานกรณีพิเศษ
เนื่องจากลูกชายยายที่เสียชีวิตอีกเดือนละ ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาท
แล้วคุณยายเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เช็คเรื่องเงินเรื่องทองที่เข้าเลย
เพราะว่าคุณยายไม่ได้เช็คยอดเงินเองส่วนใหญ่จะให้ลูกหลานเป็นคนไปเบิกให้
แต่คุณยายจะรู้ว่าแต่ละเดือนมันจะมีเงินบำนานเงินบำนานพิเศษของลูกชายประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
และอีกอย่างหนึ่งที่คุณยายได้ก็คือคุณยายได้เบี้ยคนพิการอีกเดือนละแปดร้อยบาท
ใช่ส่วนลูกสะพ้ายของคุณยายก็ได้บำนานเหมือนกันนะแล้วก็มีเงินช่วยเหลือการศึกษาของลูกอีกสองคนจนจบปริญญาตรีด้วย
ทีนี้พอไปคุยกับคุณยายบวนคุณยายบอกว่ายายเสียใจ
เพราะยายไม่รู้ว่าการที่ได้รับบำนานจากลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
จะทำให้ยายไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เพราะว่าบำนานพิเศษเพิ่มอีกเดือนละ ห้าพัน บาทตั้งแต่ปี ห้าสาม
จนถึงปีหกสามเป็นเวลาสิบปีเนี่ย
ตอนแรกยายก็ไม่รู้หรอกคือหลวงเขาให้มา
ใช่คือไม่รู้ไงว่ามันจะต้องหักตรงนี้ไปหรือว่าไม่ได้ตรงไหน
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมา
ยายถูกเรียกเงินคืนไงเป็นเงินทั้งหมด แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วทางอบตเจริญศุกร์ได้มาแจ้งยาย
บอกว่าต้องหยุดจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุของยายนะ
จากยายได้รับเงินบำนานพิเศษกรณีที่เป็นทายาทของลูกชายอยู่แล้ว
ซึ่งลูกชายเป็นทหารแล้วก็ได้รับเงินตรงนั้นอยู่แล้ว

แต่ทีนี้เงินผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ได้ไปเนี่ย
มันบวกดอกแล้วตั้งแต่แรกเริ่มที่คุณยายได้
จนกระทั่งถึงปีที่แล้วปีหกสาม มันคือ แปดหมื่นสี่พัน บาท
คุณยายหลวงขอเก็บเงินตรงนี้คืน
เออเพราะว่าอย่างที่บอกคือตามระเบียบไง
มันจะต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมห้ามรับซ้ำซ้อน
เรื่องนี้เนี่ยทางผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมอบตเจริญศุข
ที่บุรีรำเนี่ยก็ชี้แจงกับยายนะแล้วก็บอกว่ายายครับ
ที่เพิ่งตรวจเจอเนี่ยว่ามีการจ่ายเงินซับซ้อนเนี่ยเนื่องเอ่อ
มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนเนี่ยเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ย
ทางกรมบัญชีกลางเขาพัฒนาระบบฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม
ระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็เลยเพิ่งตรวจเจอคุณผู้ชม
ทีนี้ทางผอกองสวัสดิการสังคม
ก็ยืนยันว่าคุณยายจะต้องจ่ายเงินก้อนนี้คืน

ก็กรมบัญชีกลางเขาก็ยืนยันเขาตรวจสอบแล้ว

ใครที่ได้ไปก็ถือว่าได้แบบจริงไม่ได้รับสิทธิ์นี้

ทีนี้ทางอบตเจริญศุกร์พร้อมกับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบ

เขาก็ส่งคนลงพื้นที่อธิบาย
ทำความเข้าใจกับคุณยายแล้วก็ครอบครัว

จะต้องหาแนวทางในการช่วยเหลือคุณยายต่อไป

เอาอย่างนี้ผ่อนชำระเอาไหม
ผ่อนชำระในหนึ่งปีจะไม่มีดอกเบี้ยนะยาย
แต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งปีเนี่ยต้องคิดดอกอีกคุณ
แล้วดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแนะนำว่า
ให้คุณยายเอาเงินจากบำนานพิเศษไปผ่อนชำระไหม

จะต้องต้องผ่อนเดือนนึงเนี่ยเจ็ดพันสามสิบบาทผ่อนปีนึง
แล้วเงินหมื่นนึงที่คุณยายได้มาถูกไหม
คุณยายก็จะเหลือเงินใช้จ่ายเดือนละประมาณสามพัน
แต่ว่าคุณยายจะพอเหรอ?
นี่ไงคือคุณยายเขาบอกว่าคุณยายเองก็ยากจน
แล้วมีภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว
เงินก้อนไม่มีที่จะนำไปคืน

คืออันนี้ก็กลายเป็นประเด็นแหละครับ
เพราะว่าคุณยายบอกว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ท้วงกันตั้งแต่แรกสิบปีผ่านมา
เรียกเก็บเป็นเงินก้อนเกือบแสนแบบนี้
กับครอบครัวที่เดือดร้อนก็ไม่มีเงินจะไปจ่ายให้

ที่ได้เป็นทั้งบำนานแล้วก็บำนานพิเศษของลูกชาย
มันจะเหลือ สามพัน บาทมันจะไม่พอใช้
ตอนนี้ยายต้องทั้งรักษาพยาบาลทั้งดูแลคนในครอบครัว
แล้วก่อนหน้านั้นนะลูกของคุณยายบอกแบบนี้ลูกสาวบอกแบบนี้
ถ้ามันต้องคืนเงินแล้วไม่มีเงินคืน
จะยอมติดคุกแทนแม่เลย

ข้อมูลล่าสุดออกมานะครับบอกว่าโผล่ที่ชัยนาฏอีกที่หนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งช็อกเลยเพราะแม่โดนเรียกเงินคืนเบี้ยผู้สูงอายุ
ย้อนหลังอีกสิบปีต้องจ่ายร่วมแสนเหมือนกัน

เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งวัยห้าสิบหกปี
ก็บอกว่าตอนนี้มีหนังสือขอเรียกคืนเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
จ่ายให้กับนางชูเนรแขกซึ่งเป็นแม่ของเธอ
หลัง สิบ ปี ตั้งแต่เดือนตุลาปี ห้าสอง ถึงเดือนพฤศจิกาปี หกสอง
คิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้นมากกว่าของกรณีคุณยายเมื่อสักครู่นี้อีก
รวมทั้งสิ้นของเคสใหม่เนี่ย หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย บาท
โอ้โหตอนนี้เธอบอกจะหาเงินมาจากไหนเนี่ยนะ
แล้วก็เปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าคือไอ้เงินที่ได้มาย้อนหลังสิบปีเนี่ย
วงเงินแสนกว่าบาทสาเหตุเนื่องจากพี่ชายเธอ
เป็นฐานอากาศและประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิตเมื่อปีสองหก
ทำให้พ่อแม่ได้รับเงินบำนานพิเศษ
เมื่อปี๕หกพ่อได้เสียชีวิตลง
เหลือแต่แม่ที่ได้รับเงินบำนานของพี่ชาย
และทีนี้ก็คล้ายกับของคุณยายเลย
คืออาจจะไม่ได้รับสิทธิ์เรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุอีก
เพราะว่าได้รับสิทธิ์เรื่องของเงินบำนานพิเศษแล้ว

ทีนี้เขาก็บอกโอ้โหมันผ่านมาหลายปีแล้ว
เงินแสนสองพันแปดร้อยบาทจะยังไง
เท่ากับตอนนี้มีสองเคสแล้วนะ เมื่อกี้ของคุณเนี่ยเคสที่จังหวัดอะไรนะ ใช่ค่ะ
ที่คุณยายอยู่อบตเจริญศุกร์บุรีรำค่ะ
บุรีรำแล้วก็ เคสที่ผมเล่าใหม่อีกเคสหนึ่งเนี่ยเคสที่ชัยนาท นะครับใช่ อืม
แต่ว่ากรณีของคุณยายเนี่ยคุณยายเขาก็บอกไง
บอกว่าคือเข้าใจเรื่องนี้มันผิดพลาดที่ระบบไง
แต่ก็เข้าใจว่าเงินนี้มันเป็นเงินหลวง

เดี๋ยวรอดูแนวทางการช่วยเหลือเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ